คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์หรือว่ากสทนะครับได้หารือร่วมกับผู้ประกอบการโทรทัศน์ทุกช่อง
เพื่อขอความร่วมมือให้ทุกสถานีแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมาหลายครั้งนะครับ
ในช่วง สิบห้า วันที่ผ่านมา ล่าสุดคาดว่าจะมีการปรับผังรายการของแต่ละสถานีเข้าสู่ผังปกติในราวๆกลางเดือนพฤศจิกายน
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณกนกรัฐโกวิชัยครับ
คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์หรือกสทจัดประชุมนัดพิเศษขึ้นมาหลายครั้ง
เพื่อกำหนดเงื่อนไขและขอความร่วมมือให้ปฏิบัติไปในทิศทางเดียวกัน เพื่อแสดงความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
การประชุมนัดแรกเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม ขอให้สถานีโทรทัศน์ทุกช่อง เชื่อมโยงสัญญาณจากสถานีโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย หรือทรท ตลอดพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเป็น สามสิบ วัน
ต่อมามีการประชุมในวันรุ่งขึ้น ขอให้งดเนื้อหารายการรื่นเริง และปรับโทนสีหน้าจอ รวมทั้งขอให้พิธีกร หรือผู้ดำเนินรายการแต่งกายให้สุภาพเหมาะสม
การประชุมครั้งที่สามมีการขอความร่วมมือให้สถานีโทรทัศน์อื่นๆสลับสับเปลี่ยนการเชื่อมโยงสัญญาณในกรณีที่พระบรมวงศานุวงศ์หรือกษัตริย์ต่างประเทศเสด็จพระราชดำเนินมาทรงร่วมในพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลและเริ่มปรับให้นำเสนอรายการทั่วไปที่อยู่ในระดับความเหมาะสมรวมทั้งให้
ล่าสุดมติบอร์ดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ขอให้ตรวจสอบเนื้อหาและการวิพากษ์วิจารณ์ที่จะกลายเป็นการสร้างความขัดแย้งหรือแตกแยกในสังคมและให้กล่าวถึงผู้สนับสนุนสารคดีได้
ผู้ประกอบการเสนอต่อกสท.ขอเริ่มทยอยปรับเข้าสู่ผังรายการตามปกติอย่างค่อยเป็นค่อยไป หลังจากครบ สามสิบ วัน หรือหลังเที่ยงคืนของวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้า
โดยจะปรับโทนสี เนื้อหารายการ และการจัดระดับความเหมาะสมของรายการ
ซึ่งพันเอกณทีจะนำเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการกสทในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ เพื่อพิจารณาถึงความเหมาะสมต่อไป
พร้อมยืนยันด้วยว่าช่วงที่ผ่านมาการขอความร่วมมือการออกอากาศไม่มีปัญหา
จริงๆเราต้องเรียนว่าการดำเนินการที่ผ่านมาผมก็ได้ขอบคุณผู้ประกอบกิจการ ทุกรายไปนะครับ
ว่าในห่วงของการดำเนินการที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาคมจนถึงปัจจุบันเนี่ย
ต้องเรียกว่าเรายังไม่มีปัญหาที่เป็นสาระสำคัญเลยนะครับ
ถ้ามีปัญหาเล็กน้อยก็ทางกสทก็ได้แจ้งให้ผู้ประกอบการทราบ
ก็ได้รับการแก้ไขในทันทีนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าทุกคนเนี่ย
ก็ต้องการที่จะดำเนินการให้ถูกต้องเพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ย
อาจจะมีความเข้าใจผิดบ้างก็มีการแก้ไขไปนะครับ
ส่วนข้อกำหนดที่ออกมานอกจากจะเป็นการขอความร่วมมือจากฝั่งผู้ประกอบการแล้ว
เพื่อให้สามารถออกอากาศรายการที่หลากหลาย
และคงไว้ซึ่งบรรยากาศการแสดงความอาลัย
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล
ดุลยเดชในช่วงเวลา สามสิบ วัน